คุณกัน จุดเริ่มต้นเป็นยังไงอาทิตย์ที่สิบกันยายนใช่ไหม ครับพี่อุ๋ย
ใช่วันเริ่มจากวันที่ สิบ กันยานะครับ
ผมเนี่ย ตอนนั้นกินข้าวอยู่ที่ต่อข้าวสารนะครับ
แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ย
เขาเห็นว่าน้องเนี่ยวิ่งออกมาจากห้อง
แล้วไปเคาะเคาะเรียกเขาที่ห้อง
พอเรียกเขาที่ห้องเนี่ยตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ
น้องบอกว่าพี่ช่วยหนูหน่อยถ้าพ่อกลับมาวันนี้หนูตายแน่
พี่เขาก็แบบเฮ้ยไอเด็กคนนี้แม่เคยบอกว่าเด็กเป็นออทิสติก
เด็กเนี่ยชอบโกหกนี่หว่าไอ้คนเนี้ยน้องเนี่ย

ข้างในนี่มีแต่แผลเป็นทั้งตัวนะครับ
แผลเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยแล้วเขาถามว่าเป็นเพราะอะไร
บอกว่าพ่อเนี่ยเอาไฟแช็กเนี่ยลนตามตัวเอาไฟแช็กลนมีด
แล้วจี้ตามตัวน้องน้อง บอกว่าพี่ช่วยเชื่อหนูเถอะช่วยหนูด้วย อ่า
เพราะถ้าวันนี้กลับมาตายแน่ พี่เขาก็เลยอะประสานมาที่
ท่านสกนริศรแสงแก้วเดี๋ยวท่านมานะครับนะท่านสกก็โทรหาผม
ผมออกจากกินข้าวเลยสั่งข้าวยังกินไม่หมดเลยลุกออกมา
มาช่วยน้องประสานทางท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม
ประสานทางท่านภูมิกับสนบางเขนแล้วเดินทางมาที่นี่เลย
มาถึงเนี่ย ผมเจอน้อง น้องนั่งรออยู่แล้วเพราะว่ารออยู่ข้างล่าง
ทางพลเมืองดีก็ล็อกไว้นะแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยรออยู่เต็มเลย
ไม่ใช่รอแค่ผมนะครับรอประชาทันพ่อด้วย เขารอประชาทันพ่อด้วย โอ้โห
เมื่อวานน่ะนะผมก็ถามน้องแบบรีเช็คน้องก็เล่าอย่างที่เล่าให้กับ
พลเมืองดีฟัง แต่เพิ่มเติมก็คือขึ้นมาว่าก็คือถูกน้องคนเล็ก ครับ
ขวบเนี่ยนอนเป็นปากแหว่งเพดานโหว นะแล้วก็ตาเนี่ยมองไม่เห็นบอกว่าพ่อ
ผมเนี่ยเจอแม่ วันนั้นอะผมมาเจอแม่ ผมนี่ทุกวันนี้ผมโกรธแม่คนนี้มากเลยนะ
คือเมียคนที่สองของของนายเอ็ม ผมเจอ เขาเนี่ยยืนคุยกับผม
เขายังโกหกหน้าตายกับผมว่าโอ้ยคุณกัน ลูกเนี่ยเป็นเด็กออทิสติก
มีอาการทางจิตโรคจิต หมายถึงเด็กอายุสิบสอง
อายุสิบสองดูหนังมากดูละครมากชอบสร้างมโนภาพขึ้นมา
เพื่อเรียกร้องความสนใจ แล้วแผลที่ตัวเนี่ยนะคะ รถล้มค่ะ
ล้มกับดิฉันเอง เด็กพูดเดี๋ยวนั้นเลยบอก
โกหกเกิดมาชีวิตนี้หนูยังไม่เคยรถล้มเลย
นี่แม่เนี่ยวันนั้นนะร้องไห้โอ้ยคุณกันรักลูกมากเลย
คุณกันจะเอาลูกไปเหรอคะ ฉันดูแลลูกได้รักลูกมาก
พี่ผมเจอแบบนี้เลย ตอนนั้นตอนนั้นเชื่อแม่หรือเชื่อหรือเชื่อ ตอนนั้นเนี่ยเอาตรงๆนะ
ผมมีในใจว่าก้ำกึ่งผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้
ถ้าแม่เนี่ยไม่ปลอดภัยนะหรือว่าสมมุตินะผมก็พูดกว้าง
ถ้าแม่ไม่ปลอดภัยถูกพ่อทำร้ายด้วยแม่ไปกับผมได้
แต่วันนี้น้องอยู่นี่ไม่ได้เพราะน้องเขาบอกเลยว่า
หนูต้องการออกจากที่นี่ไม่งั้นหนูตายแน่
ผมก็เลยคุ้มครองเด็กเข้าสู่บ้านบ้านพักเด็กของกระทรวงพัฒนาสังคม เอาไปทั้งสองคนเลยผมอุ้มเด็กสี่ขวบไปเองเลย ผมเนี่ยประทับใจมากที่อุ้มเด็กคนนั้น ทำไมผมถึงประทับใจรู้ไหมพี่ เพราะผมมารู้ เอาไปทั้งสองคน อ่า ครับ
ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ของแม่คนนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อ
นะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเอามาให้ดูหน่อยนะฮะเพราะว่า
ที่บอกว่าน้องอายุสิบสองบอกถ้าพ่อกลับมาหนูตายแน่เนี่ย คือน้องเขา ตายแน่
บอกเขาถูกพ่อเนี่ยทำร้ายอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วเราเนี่ยไปได้
ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อเสาร์ที่เก้ากันยา ในเอ็มเนี่ยขับรถมา อืม
ที่อพาร์ทเมนต์ แถวพหลโยธินสี่สิบแปดใช่ไหม ซึ่งเป็นห้องพักของดา
ที่เป็นเมียคนที่สอง อ่าแล้วก็อยู่ที่นั่นจนกระทั่งออกไปเนี่ย ครับ
คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สิบกันยา พอเขาขับรถออกไปเนี่ย มัน
จะมีภาพที่ว่าเด็กเนี่ยวิ่งลงมาเหมือนที่คุณกันบอก เด็กวิ่ง
มาหาชาวบ้านแถวนั้น แล้วก็บอกว่า ช่วยด้วยถ้าเกิดว่าพ่อกลับ
มาหนูตายแน่ แล้วมันก็เป็นเหมือนที่คุณกันบอก ถูกต้องพี่ พี่
ผมบอกเพิ่มเสริมนิดนึงที่เด็กออกมาได้นี่เพราะอะไรรู้ไหม
เด็กออกมาได้เพราะว่ากุญแจที่ล็อกห้องวันนั้นมันพังครับ ปกติ
เนี่ยแม่กับพ่อจะเอาน้องสองคนอยู่ในห้องทรมานน้องแล้วเอาคุณแม่
กุญแจเนี่ยล็อกไว้ เพื่อไม่ให้น้องเนี่ยออกมาพูดหรือออก ครับ
มาทำอะไรแล้วก็จะดิสกับคนอื่นว่าเด็กเนี่ยเป็นเด็กขี้
โกหกมโนสร้าง ภาพนะ วันนั้นเนี่ยพี่เชื่อไหมชาวบ้านมารอเยอะแยะนะ อ่า แม่
ผมไปช่วยผมยังถามแม่เลยแม่ พ่อเนี่ยจะกลับมากี่โมงแต่ไม่
ต้องห่วงนะไม่มีใครทำอะไร แม่บอกว่าอ๋อติดต่อพ่อไม่ได้เลยค่ะ
ติดต่อพ่อไม่ได้เลยผมก็ถามต่ออ้าว เอ๊ะไม่กลับมาอย่างนี้นี่เขาไป
ไหนนะแม่ก็พูดมาเองนะ ว่าอ๋อพอดีเจ้านายเขาให้ไปขับรถ อ่า
ต่อพ่อไปรับงานพิเศษ เขาเขาทำอาชีพขับรถส่งของใช่ไหม ผมอะผมผมไม่
สนใจเลยเขาทำอาชีพอะไรแต่ผมสนใจผมหันไปถามอ้าวก็แม่บอก
เองไม่ใช่เหรอว่าติดต่อไม่ได้แล้วแม่รู้ได้ไงก็ไปขนของต่อ โป๊ะ
วันนั้นเนี่ยมันจะมีมีคลิปของของน้องสองคน คนนึงเนี่ยแบบข้างหลังนี่แบบโอ้โห มี
เนื้อตัวเนี่ยเต็มไปด้วยแผล ตัวมือหมดเลยพี่ เละหมดเลยเด็กคนนี้คือแบบ อึดมากนะ
รอดมาได้คือบุญของน้องสี่ขวบนี่รอดมาได้ก็บุญของน้อง
สี่ขวบนี้นอนอยู่ นอนอยู่ที่ที่ผมถามว่าบุญน้อย มองไม่เห็นทำไมถึงบุญของน้องไอ้ผมไอ้ ตามองไม่เห็นเลยใช่ไหม
ผมพูดได้ไหมครอบครัวของน้องที่แม่อีกคนนึงสี่คน
ลูกตอนนี้เสียชีวิตหมดแล้วนะครับ

ผมถึงบอกว่าถ้าผมเข้าไปช้ากว่านั้น

เพราะอะไรเด็กสี่ขวบไอ้เด็กสี่คนก่อนหน้านี้ที่เป็นพี่ของเขาเนี่ย

เด็กสี่คนเนี่ยจะเป็นน้องของเด็กอายุสิบสองใช่ไหม
ส่วนส่วนน้องสี่ขวบเนี่ยจะเป็นอ่าลูกของจุ๋มสุนัน อ่า

คือน้องสี่ขวบเนี่ยจะเป็นพี่ของเด็กที่ถูก
ฆ่าฝังโบกปูน เอ๊ะแต่อันนี้อันนี้ข้อข้อมูลของผมนะ

แต่พี่น้องของเขาเนี่ยที่อยู่ในนี้สี่คนเนี่ย
ที่เป็นพี่น้องเขาเนี่ยเสียชีวิตหมดแล้ว
แล้วผมถามว่าไอ้เด็กสี่ขวบเนี่ย
ที่มีปากแหว่งเพดานโหว มองไม่เห็นพูดกับชาวบ้านแถวนั้นว่า อืม
นี่ไม่ใช่ลูกกู ไอเด็กคนนี้ถ้าผมเข้าช้ากว่านี้จะรอดไหม
คือความจริงแล้วน้องสี่ขวบเนี่ยที่ว่าเป็นน้องของเด็กอายุ๑๒
ที่ออกมาขอความช่วยเหลือแล้วบอกว่าน้องอยู่ในห้องเนี่ย
เป็นลูกคนละแม่ ใช่ไหม อ่าซึ่ง ซึ่งทางเมียคนที่สี่ของเอ็มเนี่ย อ่าคนละแม่ ใช่
เอามาเอามาฝากเลี้ยงเอามาฝากให้เมียคนที่สองเนี่ยเลี้ยงอยู่
เพราะความจริงเขาเป็นคนกำแพงเพชรนะฮะทีเนี้ย เรื่องเนี่ยมันมาต่อก็คือว่า
นึกว่ามันจะจบแค่เด็กสิบสองกับเด็กสี่ขวบที่คุณกันไปช่วย
ไม่ใช่พี่ พอไล่ไปไล่มาเนี่ยท่านผู้ชมครับ คือเด็กสองคนก็ถูกพาไปส่งโรงพยาบาล
ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ต้องดูแลเรื่องของจิตใจเรื่องของร่างกายด้วย เขาก็เช็คไปเช็คมา
ตัวของแม่เด็กอายุสิบสองเนี่ยบอกว่าเด็กสี่ขวบไม่ใช่ลูกเขา เขาก็ไล่ว่า อ่าใช่
แล้วลูกใครแม่อยู่ไหนอะไรยังไงมันต้องมีการผ่าตัดมีการรักษาเด็กเจ็บหนักเหลือเกิน
ถูกต้อง เขาก็โทรไปตามภูมิลำเนาไปหาจนเจอแต่ติดต่อผู้ปกครองยังไม่ได้
ตัวพ่อตัวเอ็มก็ยังไม่เจอในเอ็มเนี่ย เขาก็โทรไปหาผู้ใหญ่สายันที่กำแพงเพชรใช่ไหมผู้ใหญ่ ถูกต้อง
ใช่ครับ ครับ ใช่ไหม ตอนนั้นผู้ใหญ่ก็เขาเขาเขาโทรมาบอกว่ายังไงนะฮะ เขาโทรมาบอกว่า ทางโรงพยาบาลรามานะครับ
ก็โทรมาบอกว่า ใช่ บ้านของใหม่พัฒนาไหมประมาณนี้ครับแล้วก็ถามว่า มีคนชื่อนี้ชื่อนี้ไหม มีครับ
เป็นลูกบ้านที่นี่แหละครับผมก็บอกว่าอย่างนี้แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ติดต่อญาติญาติหน่อย
ติดต่อญาติเขาติดต่อพ่อแม่เขาไม่ได้ แล้วก็ขอติดต่อญาติให้หน่อยให้มาเซ็นเอกสารเพราะว่าเด็กได้รับ โดนทำร้ายมา
เด็กโดนทำร้ายมาต้องการผ่าตัดด่วนถ้างั้นน้องจะไม่รอดอาจอาจไม่รอด
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า แล้วเด็กเป็นอะไรมากไหม ผมก็ถามเขาต่อไปก็หนักพอสมควร
เขาก็ว่าหนักพอสมควรแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า

คือเด็กสี่ขวบเนี่ยน้องเนี่ยต้องผ่าตัด ต้องมีญาติมาเซ็น อ่า ไล่ครับผมต้องมีญาติมา เซ็นเอกสาร
เขาเป็นลูกของจุ๋มเนี่ยสุนันเนี่ยเขามีน้องอีก มีน้องอีกคนนึง
เขามีพี่น้องสามคนใช่ไหมครับโดยคนเล็กเนี่ยเป็น ผู้ชายใช่ไหมพี่หรือผู้หญิงพี่

คือจุ๋มเนี่ยมีลูกสามคนเนี่ยจะให้แม่ที่กำแพงเพชรเลี้ยงหมด
แต่เคยมาเอาไปสองคน ใช่ไหมเพราะว่ามีลูกคนเล็กสุดเนี่ยหกเดือนตอนนี้ยังอยู่ที่บ้าน ครับ อยู่ที่บ้าน
เท่ากับว่าเด็กสี่ขวบอยู่โรงพยาบาลผู้ใหญ่ก็เลยถามว่าเอ้า แล้วอีกคนนึงล่ะ
เพราะเขาบอกว่าช่วยเด็กมาได้สองคนพี่น้องแต่คนโตเนี่ยอายุสิบสองผู้ใหญ่ก็เอ๊ะ ไม่ใช่นี่
เพราะว่าอีกคนนึงถ้าจะเป็นพี่น้องกับน้องมิ้นสี่ขวบเนี่ยต้องเป็นเด็กสองขวบ ที่ชื่อโมเดล ครับครับ ใช่
ทีนี้มันก็เริ่มไล่กันแล้วว่า แล้วโมเดลไปไหน ใช่ไหม
หาโมเดลอยู่ผมก็โทรถามหาตลอด แต่เขาก็บอกว่า อยู่ใกล้ๆนี่แหละโกหกอะ

คือพอพอเขาเริ่มไล่หากันว่าโมเดลไปไหนเนี่ยทางทางพี่สังวรพี่สังวรเป็นพี่เขยของจุ๋มใช่ไหม ครับครับ
ของพี่เป็นพี่สาวของจุ๋ม ก็เริ่มเริ่มถามจุ๋มว่าโมเดลไปไหนโมเดลไปไหน ครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ